เรื่องนี้นี่เพื่อนฆ่าเพื่อนชัยกับกุ้งที่เอาจอบฟาดหัว
แล้วเอาศพกุ้งยัดใส่กระสอบเอาไปทิ้งน้ำ
เมื่อวานนี้นะเขาเอาไปทำแผนสองจุดเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศทั้งที่ร้าน
ที่กินเหล้ากัน แล้วจุดที่เอาไปทิ้งน้ำบรรยากาศคนคือจะไปประชาทัณฑ์นะคะ ครับ
ใจเย็นนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้โห

นี่ขนาดห้ามนะตุ๊บตุ๊บตุ๊บ

แล้วตำรวจรีบดันตัวขึ้นแคปเลยจังหวะนี้ค่ะ
คือไม่ไหวแล้วไงตำรวจเอาตัวขึ้นแข็บกระบะไปก่อนเลยนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคนมันเครียดแค้นมากจริงค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้โหด
ตำรวจสพบ้านไผ่เนี่ยนะนำตัวนายชัยหรือว่าวิชัยคูหา
อายุสี่สิบเจ็ดปีที่ฆ่าเพื่อนในกุ้งกระหนกพลวงสาวัฒน์อายุสามสิบเจ็ดปี
ก็เอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นี่หมู่บ้านโศกตลิ่งนะคะที่ในในเมืองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
สองจุดที่ทำแผนคือจุดแรกคือที่ร้านก่อเหตุฆาตกรรมคือเอาจอบตีหัว
กับอีกจุดหนึ่งคือเอาศพใส่กระสอบปุ๋ยใช่ไหมแล้วไปทิ้งน้ำ
ตำรวจต้องคอยกันชาวบ้านไว้ค่ะดูจุดแรกกันก่อนค่ะคุณผู้ชม
ร้านอาหารในหมู่บ้านร้านนี้เป็นพี่ของเป็นร้านของพี่สาวผู้ก่อเหตุ
แล้วตัวในชัยเองก็มานั่งดื่มเหล้ากับกุ้งนั่นแหละ
ชัยไปชี้จุดว่านั่งกินเหล้ากับกุ้งตรงนี้เลยตรงนี้เลย
แคร่ไม้ไผ่ข้างร้านแล้วก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อวันเสาร์กินเหล้ากับกุ้ง
สี่โมงเย็นปั๊บเมียของกุ้งกับพี่สาวของชัยนะนะออกไปหาซื้อเหล้าเพิ่มไปซื้อกับแกล้มเพิ่ม
จังหวะนั้นน่ะมีแค่ชัยกับกุ้งที่อยู่ด้วยกันสองคนกุ้งอะพูดกับผมอันนี้เป็นคำให้การของผู้ต้องหานะ
เพราะฉะนั้นเขาจะพูดอะไรก็ได้คือคนตายเขาตายไปแล้วคุณผู้ชม
คือเขาบอกว่ากุ้งมันมาบอกผมว่าเนี่ยถ้ามีรอยสักอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้าหรอก
แล้วก็อวดรอยสักให้ดูจังหวะนั้นน่ะด้วยความที่กินเหล้าไปก็เมากันทั้งคู่นี่แหละค่ะ
ชัยก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้คำพูดนี้มันไม่เข้าหูไม่พอใจอ๋อได้ฟันแทงไม่เข้าใช่ไหม
หยิบจอบที่อยู่ใกล้ฟาดเข้าที่ไทยทอยของกุ้งอะค่ะกุ้งนิ่งไปแล้ว
แล้วก็เอาจอบเนี่ยทุบอีกทีนึงจนจนกุ้งเสียชีวิตนะคะแล้วในในในตอนทำแผนอะเขา
หลังจากนั้นพอกุ้งนิ่งแล้วชัยเอาศพกุ้งยัดใส่กระสอบปุ๋ย
คือเอาถุงปุ๋ยมาสามใบแล้วก็ยัดหัวท้ายนะคะหลังจากนั้นไปยืมรถซาเล้งของเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านให้ยืมรถซาเล้งคือไม่รู้หรอกว่าชัยจะเอารถซาเล้งไปขนอะไรไปทำอะไร
แต่ชัยไปบอกเพื่อนบ้านอีกคนนึงว่าช่วยเอาศพหมาในกระสอบเนี่ยไปทิ้งน้ำหน่อยสิ
บอกแบบนั้นเพื่อนบ้านยังช่วยยกอยู่เลย
แต่ไอ้จังหวะที่เพื่อนบ้านช่วยยกไปจับไอ้ตรงตรงปากถุงที่มันมัดปมอยู่พอดี
เขาเลยไม่ได้สัมผัสสิ่งที่อยู่ข้างใน
เพื่อนบ้านยังบอกเลยถ้าเกิดผมยกตรงตัวกระสอบผมจะรู้เลยว่านี่มันไม่ใช่หมา
นี่มันคือศพคน แล้วทีนี้ก็ช่วยไปขนเอาไปทิ้งขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างออกไปอะค่ะ
หลังจากนั้นนะคุณผู้ชมตอนทำแผน เมียของกุ้งโอ้โห คือเข่าอ่อนอะ
นี่ดูสิดูสิสภาพเมียคือร้องห่มร้องไห้และโมโห
คือทำอะไรไม่ถูกเลยจริงค่ะแล้วคือเมียตะโกนว่าไงรู้ไหม
คือผัวฉันที่ตายไปเนี่ยคือคนที่คอยซื้อข้าว
ซื้อเหล้าให้ชัยมันกินประจำแล้ววันที่มาก่อเหตุฆ่าผัวเธอเนี่ยนะ
ทีนี้หลังจากคุมตัวได้เนี่ยก็อะ
จังหวะที่มาชี้จุดที่ร้านอาหารชาวบ้านเขาไม่ไหวจริงค่ะ
รุมไปประชาธรรมตำรวจก็ต้องกันกันกันทำเป็นกำแพงมนุษย์กันเอาไว้
แล้วก็พาขึ้นแคปกระบะเนี่ยจังหวะนี้แหละ
ขับออกไปอย่างรวดเร็วไปจุดที่สองต่อ
จุดที่สองค่ะคุณผู้ชมจุดที่เอาศพไปทิ้งตรงหนองน้ำสาธารณะ
มันห่างจากร้านประมาณสักสามกิโล เมียของ ในกุ้ง
แล้วก็ชาวบ้านก็ตามไปอีกนะเขาไม่หยุดนะ
แล้วก็ตะโกนด่าทอดูจังหวะที่นี่หน่อยค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
ฆ่าผัวกูแค่ไหนวะ
รถรถรถไปนู่นรถรถรถไปนู่น

โอ้โหดูเครียดแค้นมาก จริงแล้วปล่อยเสียงได้ไม่หมดจริงๆอะค่ะ
คำด่าคำหยาบสารพัดเลยจริงนะคะ คืออารมณ์มันระเบิดออกมาหมดเลยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเมียของในกุ้งคนตายบอกว่าที่ผ่านมา
มีอะไรก็แบ่งให้ชัยตลอดมีงานก็เรียกมาทำ
มีอะไรก็เรียกให้กินทำกันได้ลงคอแบบนี้ได้ยังไง
นักข่าวก็ถามถ้าเกิดเขามาขอโทษเขามาขอขมาจะรับไหม
บอกไม่ต้องมาขอโทษไม่รับคำขอโทษลองฟังดูค่ะ
แม่เห็นว่าผู้ต้องหามาเอาดอกไม้มากราบขอโทษแม่แล้วเหรอ มันไม่ได้มา มันบ่ยังมาเคยมา มันไม่เคยมา เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาขอโทษแม่เรารักแม่อยู่
เอาเงินสิบล้านมากองอยู่ตรงหน้ายังใช้กับชีวิตผัวฉันไม่ได้เลย

ก็นำตัวในชัยผู้ก่อเหตุเนี่ยกลับไปที่สพบ้านไผ่นะคะ
แล้วก็แจ้งสองข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากับซ่อนเร้นอำพลางศพ
คือตอนที่เอาศพไปทิ้งแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีค่ะ
ส่งฟ้องศาลฝากขังต่อไป
แล้วเอาจริงนะได้คุยกับนายชัยเมื่อวาน

สำนึกผิดผมขอโทษครอบครัวฝั่งกุ้งผู้ตายด้วย
แต่พอสำนึกผิดได้สุดท้ายมันสายไปแล้วอะค่ะ